ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะค่อยรวยค่อยรวย
เศรษฐีป้ายแดง
เศรษฐีป้ายแดงวันนี้จะพาไปล้วงเคล็ดลับความรวยที่สร้างรายได้ไม่ใช่โจ๊ก
กับร้านโจ๊กข้อไก่แยกลำสาลีที่ขายได้ถึงวันละร้อยโล
แค่สามชั่วโมงหมดกับร้านเป๊ะปังเจลัดดา
เส้นทางความสำเร็จของพวกเขาจะเป็นยังไง
ไปค้นหาพร้อมกันกับเฮียป้องและน้องจ๊ะกันเลยครับ

ขอต้อนรับสู่วาไรตี้ปากท้องของคนอยาก
รวย เศรษฐีป้ายแดง กับรายการ เศรษฐี ป้ายแด ง

มาที่โจ๊กข้อไก่แยกลำสาลี

แล้วก็รายได้ต่อวันเนี่ยสามหมื่นบาทต่อวัน ทีเด็ดเขาทีเด็ดทีเด็ด

ทั้งโจ๊กกระเพาะปลาก๋วยจั๊บ

และนี่ก็คือร้านโจ๊กข้อไก่แยกลำสาลีตั้งอยู่ที่ถนนกรุงเทพกรีธาตัดใหม่
ซอยกรุงเทพกรีฑาหนึ่งสาเหตุที่ตั้งชื่อว่าโจ๊กข้อไก่แยกลำสาลีเนี่ยครับ
เป็นเพราะสมัยก่อนเนี่ยร้านตั้งอยู่ที่แยกลำสาลี
เปิดขายมายาวนานกว่า สามสิบห้า ปีแล้วล่ะครับ และด้วยความอร่อยที่ไม่เหมือนใคร
และเป็นอาหารฮาลานแท้เลยทำให้เป็นที่ติดอกติดใจของลูกค้า
สูตรเด็ดของทางร้านก็คือโจ๊กที่ราดด้วยน้ำตุ๋นข้อไก่
เอาเป็นว่าวันนี้ให้เฮียป้องและน้องจ๊ะไปล้วงเคล็ดลับความอร่อยกับร้านนี้กันเลยครับ
คือเข้ามาไม่ต้องอะไรมากเลยร้านเนี้ยโจ๊กเขาดังมากใช่
หนูอยากรู้เลยค่ะมะว่าโจ๊กเนี่ยที่ดังมีโจ๊กอะไรบ้างคะ
มีโจ๊กต้มยำนะคะแล้วก็มีโจ๊กดั้งเดิม
โจ๊กธรรมดาโจ๊กแซ่บก๋วยจั๊บแล้วก็มีกระเพาะปลาอีกโอ้โหเรียกว่าใครมานี่
ได้ทานครบเลยนะฮะสงสัยไหมจ๊ะโจ๊กต้มยำหน้าตาเป็นไง
หนูอยากเห็นเลยอะไม่เคยเจอ ขอให้มะโชว์ฝีมือหน่อยได้
ได้ค่ะ จะบอกนะว่าโจ๊กที่นี่ครับใช้ข้าวทั้งสามชนิด สามชนิด

มีข้าวหอมมะลิ แล้วก็ข้าวปลายแล้วก็ข้าวเหนียวนะคะ

ต้มยำก็ต้องคู่กับไข่ เยี่ยวม้านะ ไข่เยี่ยว ม้า

จะให้คุณผู้ชมดูใกล้ใกล้ โอ้โห
ร้อนโอเคโอ้โหน่ากินมากเวอร์

แต่ก่อนที่เราจะไปล้วงเคล็ดลับการตุ๋นข้อไก่กัน
ตอนนี้ขอไปแอวเหนือกับร้านลาบชื่อดัง
ขวัญใจชาวเจียงใหม่กันก่อนเจ้า
อย่างร้านลาบต้นคอยที่เขาเปิดมานานกว่ายี่สิบปีแล้วล่ะครับ
ตั้งอยู่ริมถนนเชียงใหม่ดอยสะเก็ด
ที่นี่เนี่ยเขาได้ฉายาว่าเป็นราชาแห่งลาบเลยนะ
เพราะรสชาติที่อร่อยขั้นสุด
จนลูกค้ายอมมายืนรอต่อคิวกัน
ตั้งแต่ก่อนที่ร้านจะเปิดซะอีกนะครับเนี่ยแม่งั้นคงต้องไปคุยกับลุงแดงเจ้าของร้านกันสักหน่อยดีกว่าครับว่าที่เด็ดของเขาอยู่ที่อะไร
มือครับลาบมือใช้มีดลาบครับก็ผมผมขายบะแป้งอะครับลาบก็ขายห้าสิบแกงอ่อมกระถ้วยซาวครับ
แล้วแบบนี้ลุงแดงใช้เนื้ออะไรในการทำลาบล่ะครับเนี่ย
เออตั้งบ้านเฮาเพส่วนมากไปกินควายกันครับเพราะคนเฒ่าคนแก่ตั้งเพก็
บางทีกินงัวไปได้อะกินแล้วมันปวดหั่นปวดนี่ครับ
ควายนี่กินได้หมดครับรสชาติมันได้กว่าครับ
เวลาหมูนี่เวลาเขาเขากินควายแล้วเขาไปกินหมูแล้วรสชาติมันจะหายไปหมดครับ

แต่เห็นลูกค้าแน่นร้านขนาดนี้วันวันหนึ่งขายได้เท่าไหร่กันล่ะครับ
ก็วันหนึ่งประมาณสิบปลายน้อยๆนะครับสิบกว่าโลน้อยๆนะครับ
กระจานเนี่ยก็นับมาได้อะครับ แม่ขายดีขนาดนี้ก็ไม่แปลกใจเลยล่ะครับว่า
ทำไมต้องรีบมาจองคิวกันเพราะพอลุงแดง
เปิดขายได้แค่สองชั่วโมงนะครับก็หมดเกลี้ยงแล้วล่ะอุ้ย
ซึ่งในการทำลาบลุงแดงก็จะทำทีละกระมังใหญ่
แล้วค่อยแบ่งขายเป็นจานๆอีกทีหนึ่งแบบนี้ลุงแดงมีเคล็ดลับในการทำลาบยังไงบ้างล่ะครับ
ก่อนที่เราจะลาบเราก็ไซเอ็นไซเอ็นแล้วก็เอามุยตุ๊บครับ
เอามุยตุ๊บให้มันนุ่มครับแล้วเวลาลาบเขาก็เอาเกลือเข้าใส่
เลือดเขาใส่น้ำเพียใส่น้ำดีเขาใส่ครับ
เอาพริกลาบเขาใส่หอมป้อมอย่างเงี้ยกะ เครื่องในเขาใส่กับ โกนนั่นกะครับ
อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ลาบต้นคอยอร่อยเด็ดจัดจ้านถึงใจก็คือพริกลาบนี่เองล่ะครับ
โดยที่ลุงแดงจะใช้สมุนไพรเป็นสิบสิบชนิดเลยล่ะครับลองให้ลุงแดงเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ไอ้พวกเครื่องเทศมันมีใจตระกูลจันไปนะครับ จันจีจันบานจันแปดกีบนะครับ
จีลาเทียนแกบบะแลบจะไคร้ข่าครับนักครับมีสิบกว่าอย่าง
เอามาคั่วทุกอย่างครับ อันที่มันหนาก็คั่วด้วยกัน อันที่มันบางก็คั่วด้วยกันครับ
คั่วเสร็จแล้วก็มาบดนะครับใช้เครื่องบดฮะกลายเป็นพริกลาบฮะ
ซึ่งลาบที่ดีลุงแดงบอกว่าจะต้องละเอียดเหนียวนุ่มถึงขั้นติดจานแบบนี้เลยล่ะครับ
นอกจากลาบที่ขึ้นชื่อแล้วก็ยังมีแกงอ่อมกับซ่าดิบที่ขายดีไม่แพ้กัน
จนคนรุมซื้อขนาดนี้ทำให้ชื่อเสียงเลื่องลือถึงขั้นว่ามีคนยอมขับรถข้ามจังหวัดมาลองชิมกันเลยทีเดียวล่ะครับ
ผมมาจากพิษณุโลกครับพี่ผมมาถึงตอน สิบโมงสี่สิบครับ
ก็ดูจาก YouTube มาเขาก็เรียกว่าเป็น King of ลาบอะไรเงี้ยก็เลยอยากมาลองชิม
ก็ได้เป็นโต๊ะสุดท้ายครับตัวนี้พร้อมที่จะรอครับของเดียวขอได้ชิมนะครับ
อร่อยคนรุมขนาดนี้สมฉายาราชาแห่งลาบจริงเลยล่ะครับ
แต่ช่วงหน้าเราก็จะได้รู้เคล็ดลับการตุ๋นข้อไก่ให้อร่อยของร้านโจ๊กข้อไก่
แยกลำสาลีกันแล้วจะเป็นยังไงห้ามพลาดสักครู่เดียวครับ
แต่ก่อนที่จะขายดีเนี่ยจะบอกว่าตรงเนี้ยเป็นที่ดินแบบที่ดินหลอน
มีคนนำศพมาทิ้งไว้ที่นี่
เด็กอะเด็กที่มากินโจ๊กอะมีอยู่คืนนึง
เด็กร้องชักดิ้นชักงอเลยแล้วก็ชี้ไปตรงนี้
ปิ้งซอยนี้มันหอมไปถึงซอยหน้า เมื่อกี้หนูเดินเนี่ยหนูเดินตามกลิ่นหนูหาซอยไม่เจอนะ
ดมมาสามชั่วโมงขายหมดจริงไหมคะ จริงเหรอแล้ววันละกี่ไม้อะ จริงค่ะ
ก็เต็มที่คือพันถึงสองพันไม้ เศรษฐีป้ายแดง
กลับเข้าสู่รายการเศรษฐีป้ายแดงกันอีกครั้งเรายังอยู่กันที่ร้านโจ๊กข้อไก่แยกลำสาลี
ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เฮียป้องและน้องจ๊ะจะมาล้วงเคล็ดลับการตุ๋นข้อไก่ให้ได้เนื้อที่เปื่อยนุ่ม
แค่ดูดกระดูกก็หลุดออกมาแล้วล่ะครับ ร้านแม่คือข้อไก่นี่คือพระเอกของร้านแม่
ตุ๋นยังไงให้ไก่ข้อไก่แบบเปื่อยได้ขนาดนั้น มนุ ก็จะอธิบายนะคะ อันนี้คือซีอิ๊วดำนะคะอุปกรณ์เหล่านี้
ครับ ครับ ครับ พริกไทย ขิงค่ะ อันนี้ก็ผงปรุงรสนะคะ อันนี้พริกไทยค่ะ
กระเทียมบดสับนะคะ และอันนี้ก็เป็นซีอิ๊วขาวนะคะ และอันนี้ก็ผงฟุ้งฟิ้ง ค่ะ อ่า โอเค
การล้างข้อไก่แบบฮาลาล ค่ะ ฮาลาล ค่ะ เดี๋ยว
มาอธิบาย ครับ จะล้างในกระมังก่อนนะคะ ล้างในกระมังสักสองสามน้ำ
แล้วก็ตักขึ้นมาก็จะล้างใส่กระชุที่มีรูค่ะ น้ำก็ต้องผ่านออกไป กระชุ
ถ้าน้ำขังอยู่คืออิสลามทานไม่ได้ คืออันนี้เป็นเรื่องของพิธีการทางศาสนาอิสลาม
ใช่ค่ะของอะไรที่มีเลือดก็ต้องล้างแบบนี้ทั้งหมดค่ะ
ใบเตยค่ะ ขึ้นมาปุ๊บ
เอะอะเอะอะไรอะไม่เอะอะเลย เดี๋ยวใส่ใส่ไปก่อนนะคะ แล้วก็ข้อ ยกไหวไหมอะ
เวลาใส่ ต้องไม่คนค่ะต้องรอ ให้เดือด เราต้องไม่คนด้วยเพราะว่า
คนแล้วจะคาวค่ะ เคล็ดลับ นี่แม่บ้านแม่เรือนเนี่ยจำไว้นะ ต้องไม่ คน ได้ คือ
ไม่หนูชอบอะไรคาวๆอยู่แล้ว ครับผม อันนี้ซีอิ๊วดำนะคะ
ซีอิ๊วดำนะฮะกำลังลงไปแล้ว ใส่หมดเลยเหรอ หมดเลยค่ะ
และอันนี้ก็ขิงนะคะ อันนี้พริกไทยป่น อันนั้นคือผงปรุงรสนะคะ ค่ะ ผงปรุงรสนะฮะ
กระเทียมนะคะกระเทียมปั่น กระเทียมปั่นนะฮะ กระเทียมปั่นนี่ทุกที่ต้องต้องใส่ไหมคะมา
ดูว่าเป็นต้องใส่ทุกที่ทุกทุกเมนูเลยค่ะอ่า
แล้วก็อันนี้ซีอิ๊วขาวค่ะ อันนี้ผงฟุ้งฟิ้งค่ะ
เรียบร้อยทุกขั้นตอนแล้วก็ปิดฝาอย่างนี้ต้องต้มนานเท่าไหร่ครับมะค่ะ
ชั่วโมงนึงอะค่ะ หนึ่งชั่วโมงกินได้แต่ก็ต้องเลี้ยงไฟไว้เรื่อย
ใช่ค่ะ ให้อุ่นๆเอาไว้ค่ะ ให้มันอุ่นๆไว้มาคะแล้วอย่างเงี้ย
มะได้เอาสูตรมาจากไหนคะ ครับ เดิมเลยน้าเป็นน้องแม่นะคะ ครับ
ให้มามาขายข้าวแกงนะเขาก็บอกว่ามาขายโจ๊กเถอะมันกำไรดีกว่า
อะน้าน้าอยู่ด้านเนี้ย อ่าสวัสดีครับนี่ สลามอะลัยกุมค่ะ
เก่งอะเก่งอะ และนี่แหละครับป้าขาว
เจ้าของสูตรเด็ดโจ๊กข้อไก่ที่ใจดีใจดียกสูตรและร้านโจ๊กข้อไก่
ดูทองมาเนี่ย ขายขายดีนะ
มาคะไม่ขออะไรเลยจริงๆ คือมา ขอ ทองขอทอง
ไปชิม ต้องชิมเพราะว่ายังมาถึงยังไม่ได้กินเลย

มาเริ่มค่ะ อันนี้กระเพาะปลา
อันนี้จะใส่กระเพาะปลาแบบเป็นหลอดๆนะคะ

ข้าวปลาเหนียวนุ่มไม่เละนะครับ

ข้นค่ะ ก๋วยจั๊บอร่อยมาก
อันนี้คือน้ำเข้มข้นเลยและมีความแบบว่าได้กลิ่นของเครื่องเทศ
อันนี้คือโจ๊ก original ใส่ไข่ค่ะ
โจ๊กออริจินัลนะฮะมีเครื่องในด้วย
มีไก่ฉีกมีข้อไก่นี่ทีเด็ดนะครับ

แต่ถ้าจะเป็นเนื้อเป็นเครื่องในก็ได้แล้วแต่ลูกค้าสั่งแต่อันนี้ข้อล้วนๆนะคะ

ละลายเลยทุกคนไม่มีกลิ่นคาวเลยสักนิดเดียว

แต่เนี้ยมันเป็นแบบมาอยู่ในโจ๊กคือมันมันเป็นการรวมกันที่แบบว่าเออแปลกใหม่แล้วก็ผมเชื่อว่าน้อยคนที่จะเคยได้กินนะครับ
ถ้าใครไม่ได้เป็นแฟนประจำของร้านนี้เนี่ยน่าจะหากินยากงั้นมาร้านมะนะครับเรียกว่าอร่อยมากเวอร์
อร่อยเด็ดขนาดนี้เฮียป้องและน้องจ๊ะทานไม่หยุดเลยนะครับเนี่ยต่อไปก็มาถึงเส้นทางชีวิตของมนูและป๋างบที่กว่าจะขายดิบขายดีได้ถึงทุกวันนี้เคยลำบากถึงขั้นมีเงินติดตัวแค่ยี่สิบบาท
เพราะอดีตป๋างบเคยประสบอุบัติเหตุจนทำให้ต้องจ่ายค่าชดเชยหลักแสนแล้วอะไรที่ทำให้ผ่านเหตุการณ์ในวันนั้นมาได้ล่ะครับ
วันนี้มีเงินแค่ยี่สิบบาท อ่า มื้อสุดท้ายเลยก็คือต้องไปซื้อปลาทูมาตัวหนึ่ง
แล้วก็ซื้อข้าวมาแค่สิบบาทค่ะแล้วก็มาแบ่งกันกิน
อันนั้นคือรันทดที่สุดในชีวิตเลยค่ะป๋าก็บอกว่าอะ
ตัวเองเอาไปเยอะๆหน่อยเพราะตัวเองอ้วน กินเยอะ อ่าของป๋าเอามาน้อยหน่อย
ป่าเขาก็แบ่งมาตัวเองน้อยหน่อยก็นั่งกินกันไปมื้อสุดท้าย
พรุ่งนี้ก็ไม่มีเงินแล้ว
กอดคอกันร้องไห้ค่ะเคยค่ะช่วงที่เราตกต่ำที่สุด
นึกถึงแล้วยังอยากจะร้อง มันเป็นความรู้สึก อะก็
ก็ผ่านมาได้แล้วด้วยดีนะฮะตอนนั้นมะเริ่มขายเข้าสู่วงการโจ๊กนะครับ
ตอนนั้นก็ยังนะคะเพื่อนก็บอกว่า ทางปากซอยหมู่บ้านเสรีอะ
เขาต้องการแม่ค้าขายข้าวแกงก็ไปยืมแม่มาแม่ก็ให้มาพันหนึ่ง
ก็เอามาลงทุนขายของบางวันรถฝนตกก็ขายไม่ดีไม่ได้ทุนก็มี
ขายทุกวันทุกวันทุกวันดีบ้างไม่ดีบ้างจนเป็นหนี้ บางวันหาเงินไม่ได้
จนกระทั่งสามวันแล้วค่าเช่าบ้านเขาก็มาทวงแล้ว ค่ะ
แม่ก็ต้องหยุดหลบไปอยู่บ้านเพื่อนก่อนจนกว่าจะมีเงินค่าเช่าบ้านมาให้เขา
ตอนนั้นโอ้โหก็ดูฟังดูก็ลำบากเอาเรื่องนะครับช่วงนั้นผ่านมาได้ไงครับแม่มา
ก็ต้องอยู่ให้ได้นะคะบางคนเราก็มองคนที่เขายิ่งกว่าเรา
แล้วก็คือแบบว่าเหมือนคนเราเนี่ยมีจังหวะชีวิตทุกคน ใช่
วันหนึ่งคุณน้าก็ยกร้านโจ๊กให้ และเป็น ร้านร้านโจ๊กที่ขายดีอยู่แล้ว อืม
ตอนที่เราไปไปจะไปสวมร้านเขาเนี่ยมะเราต้องไปขอเขาไหม ขอค่ะ ทำไม
มาไม่ครั้งแรกแล้วน้าไม่ให้
ครับ มันขายดีฉันยังเสียดาย

ง่าย อันนี้ครั้งสองเขาอุ้มลูกไป ผมรู้มา
ด้วยโอ้ยม้าฉลาดด้วยนะอุ้ยกดดันด้วย
มาแล้วตอนที่มาสวมร้านน้าแรกๆมีลูกค้าบอกมาไหมว่า
ให้ถ้ารสชาติเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม

ของเราบางทีไฟอ่อนบ้างอะไรบ้าง มือมือยัง

ล่าสุดปัจจุบันก็สร้างบ้านได้ราคาหลัก
ควร คือจะบอกว่าที่ตรงนี้เฮียที่เราเห็นเนี่ย ขับผ่านไปผ่านมา
ดูเป็นทำเลทองต้องขายดีแน่แต่ก่อนที่จะขายดีเนี่ย
จะบอกว่าตรงเนี้ยเป็นที่ดินแบบที่ดินหลอนมีคนนำศพมาทิ้งไว้ที่นี่
เขาเล่าสู่กันมานะคะแม่ก็ ไม่เคยเห็น เด็กอะ ค่ะ อะไรเคยเจออะไร
เด็กที่มากินโจ๊กมีอยู่คืนนึงเด็กร้องชักดิ้นชักงอเลย

แล้วก็แม่เขาก็เลยพาออกไป แล้วก็มีคนเดินเข้ามาบอกว่า
บางครั้งก็ขนลุกนะเดินเข้ามาในเนี้ย ค่ะ คือแบบเอาจริงๆนะ อืม
เป็นหนูหนู อยู่ยากแล้วอะคือกลัวแล้วอะ แก้ยังไง แล้ว
ม้ามีของดีเหรอ ก็มีทางมุสลิมเขาก็ให้อ่านคาถาไป
ทางใครทางเขา เหมือนอย่างที่ม้าใส่กรอบไว้อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
แล้วมาพอรู้ไหมว่าช่วงที่ที่ตัดมาเนี่ยเป็นคำแปลว่าอะไร

วะอะลัยกุมุสสลาม อ้าวเก่งเก่งเก่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเขาอยากเป็น
อิสลามกันเลยแม่ เรื่องเดียว สี่คน อยากได้สี่

เอางี้หนุ่ม ๆตึงขนาดไหนครับ หล่อมาก แล้วก็
รถแต่นี่ก็ไปเจอสาวคนนึง

จนเอาไปไว้บ้านนอกเลย
ได้ยินข่าวปั๊บกำลังขายก๋วยเตี๋ยวอยู่
เก็บเส้นเลย เส้นนี่เก็บเข้าตู้หมดเลยกลับบ้าน
พาไป เดี๋ยวนี้ เก็บทุก เก็บทุกอย่างหมดเลย
เอามีดไปอย่างเดียว วันนั้น ขวานค่ะขวานค่ะ
เอาดิ เรื่องจริงโอ้ม้าโหดอะ
ก็มะก็บอกว่าเอาไปดูหน้าหน่อยอยากเห็นหน้า

ด้วย เห็นด้วยค่ะขึ้นไปบนบ้านเขาแล้วบ้านเขาบอกว่า
ในเมื่อคบกันอะไรกันก็เอาไปเลยนะมาแมวแล้วมาเลิก
แล้วแล้วป่าทำไงคะตอนนั้นคือแบบมันต้องเลือกแล้วไหมอะ?

เคก็ก็ตัดสินคิดได้ก็เลิกไปซะ
แต่วันนั้นอะพอเหตุการณ์ผ่านมาป๊าเคยขอโทษหมาไหม
โทษครับที่ที่ทำไปทำไปอะไรเงี้ย ครับ
แบบผมจะไม่กลับไปทางนั้นอีกเลย แล้วมีแวบไปอีกไหม
ไม่ไปแล้วครับ เลิก แต่แต่แต่ แต่ตั้งแต่อยู่ด้วยกันมาสี่สิบห้าปีก็คือมีแค่คนเดียว

ป๋ามีอะไรอยากจะบอกมาไหมครับว่าเฮ้ยที่แบบอยู่กันถึงทุกวันนี้เนี่ยแบบ
ขอบคุณหรืออะไรไหมป๋า ก็ก็มีนะแบบหลายเที่ยวหลายครั้งหลายคราวให้อภัยผม
ครับ ผมก็บอกก็บอกว่าผมก็ไม่ยอมทิ้งก็อยู่ไปจนแก่เฒ่า
ก็จะตายจากไปข้างหนึ่ง ครับ แต่ตอนนี้เลิกแล้ว
บางทีป๋าทำอะไรผิดมาก็ด่ามาก็อยากจะขอโทษ ครับ
ที่พูดไปบางทีมากก็คิดได้มากก็จะไม่ทำแบบนั้นอีก

คนที่ดูอยู่ทางบ้านจะมั่นใจเลยว่าทุกคนก็ต้องมีความสุขไปกับเราด้วย

ปังอบกับมะนูฝากร้านหน่อยครับ
ขายห้าโมงเย็นปิดตีสอง

ใครที่แบบสายปาร์ตี้ตอนคืนนะ
แบบดึกๆหาอะไรทานไม่ได้คือมาที่นี่เลยเพราะอร่อยจริงๆ สุดๆ
อร่อยมากมากันเยอะนะคะ
จากเส้นทางความสำเร็จของร้านโจ๊กข้อไก่แยกลำสาลี
ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอย
เพราะจะได้อิ่มจุกกันด้วยราคาเพียงแค่สามสิบสองบาท
วันนี้เป็นคิวของร้านบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นกันบ้าง
ที่เรียกว่าแต่ละคำเนี่ยครับแน่นทั้งวัตถุดิบทั้งรสชาติ
ใครอยากอร่อยคุ้มหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วไปหาน้องใบตองกันเลยครับ

วันนี้ใบตองจะพาทุกคนมาตามหาซูชิคำโตกับร้านนี้เลยค่ะ
เต็มคำซูชิร้านนี้เขามีเมนูให้เลือกเป็นร้อยเมนูนะคะ
คุณสามารถทานได้แบบไม่อั้น เก้าสิบ นาทีในราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
แต่ฟังก่อนวันนี้ถ้าคุณดูคุณจะได้โปรโมชั่นดีๆอิ่มจุกในราคาเพียงแค่ สามสิบสอง บาทเท่านั้น

กติกาการร่วมสนุกกับกิจกรรมอิ่มจุกสามสิบสองบาท
เมื่อเห็นสัญลักษณ์อิ่มจุกสามสิบสองบาทขึ้นที่หน้าจอ
เซลฟี่ภาพตัวเองขณะรับชมรายการเศรษฐีป้ายแดง
แล้วคอมเมนต์มาที่ใต้โพสต์อิ่มจุกสามสิบสองบาทประจำสัปดาห์
ที่เฟซบุ๊คเศรษฐีป้ายแดงไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
ภาพที่ถูกใจทีมงานจะได้รับรางวัล
ประกาศผลที่เฟซบุ๊คเศรษฐีป้ายแดงไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
เต็มคำซูชินะคะ ตั้งอยู่ที่นี่เลยค่ะ โชคชัยสี่ค่ะ
และที่นี่เขาเด่นมากก็คือเรื่องของปลาแซลมอน
ที่นำเข้ามาจากนอเวย์

นอกจากปลาแซลมอนซูชิแซลมอนซาซิมิแซลมอน
เขาก็ยังมีพวกซูชิหน้าต่างมีซูชิปลาไหลย่าง
แล้วก็มีของทอดของกินเล่นอีกเยอะแยะมากมาย
อย่ารอช้าเราเข้าไปด้านในกันเลยค่ะไป
โอ้โหบอกเลยว่าเมนูเต็มโต๊ะมาก
แล้วแต่ละเมนูเต็มคำด้วยทุกคน
ดูปลาแซลมอนของเขาก่อน
อร่อยมากเต็มปากเต็มคำสดมาก
เนื้อหวานแล้วมีความมันๆ ส่วนอันนี้คือซาบะดองนะคะ
ซาบะดองก็เนื้อแน่นสดอะอร่อยมันใหญ่มากทุกคน
มันใหญ่มากเข้าปากทางไหนอะ
ชอบทางนี้แหละอันนี้อร่อยปลาไหลโลแล้วมีความ crunchy
มีความกรุบกรุบมันจะมีรสชาติแบบหวานหวานจากปลาไหลย่างราดซอสนะ
เขาจิ้มกับโชยุนะอร่อยมากซูชิแซลมอน
อันนี้เป็นแบบซูชิก็จะมีทั้งสดเลย มีแบบเบิร์นไฟ
ฟินมากอร่อย บอกเลยว่าอันนี้ดีมากซูชิแซลมอนมีการแบบว่า
โปะชีสด้านบนแล้วก็ burn ไฟนิดนึงมันจะมีความหอมของการแบบถูก burn ไฟ
อร่อยมากอยากให้ลองและแน่นอนเลยว่าโปรโมชั่นที่เราจัดให้วันนี้
เป็นบุฟเฟ่ในราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
แต่เราจะให้คุณผู้ชมจ่ายเพียงแค่ สามสิบสอง บาทเท่านั้นค่ะ
โทรศัพท์มือถือของคุณให้พร้อมนะคะและเตรียมถ่ายภาพหน้าจอกันได้เลย
ถ้าพร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่ง ขายค่ะ ตอนนี้สัญลักษณ์หน้าจออิ่มจุกขึ้นมาแล้วนะคะ
รีบเซลฟี่ภาพของคุณได้เลยแล้วส่งมาที่ เฟซบุ๊ก เศรษฐีป้ายแดง
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะคะถ่ายค่ะ โพสต์ค่ะ แคปเลยค่ะ
ภาพไหนถูกใจทีมงาน สิบ รางวัล สิบ ท่านนะคะ จะได้รับไปเลยนะคะ
โปรโมชั่น สามสิบสอง บาทเท่านั้นกับร้านนี้เลยค่ะ เต็มคำซูชิสาขาโชคชัยสี่นะคะ
ใครอยากจะมาอิ่มจุกแบบใบตองก็แวะมาได้ ร้านเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงจนถึง สี่ทุ่มครึ่งเลยค่ะ
ตอนนี้กลับไปติดตามความสนุกจากเศรษฐีป้ายแดงกันต่อค่ะ
อิ่มจุกแบบเต็มเต็มคำในสไตล์อาหารญี่ปุ่นกันไปแล้ว
เราก็ขอเปลี่ยนแนวไปที่ร้านแบบสตรีทฟู้ดกันบ้าง
กับร้านหมูสะเต๊ะที่ถึงแม้ว่าจะขายอยู่ริมถนน
แต่ก็สร้างรายได้กันแบบปัง
ซึ่งจะเป็นร้านไหนเราตามน้องใบตองไปกันเลยดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมใบตองและเศรษฐีป้ายแดงวันนี้นะคะ
จะพาไปเปิดสูตรลับหมูสะเต๊ะพร้อมกับน้ำจิ้มรสเด็ด
ใครอยากมีอาชีพใหม่ต้อนรับปีใหม่ต้องฟังต้องดูวันนี้เลยนะคะ
วันนี้ใบตองพามาอยู่ที่ร้านเต๊ะปังเจรัตดานะคะ
เขาเป็นร้านเด็ดร้านดังย่านซอยสวนมะลิซอยสามนะคะคุณผู้ชม
และบอกเลยว่าที่นี่เขาขายวันละพันไม้เปิดสามชั่วโมงขายหมดเกลี้ยงเลยค่ะ
และวันนี้ใบตองจะพาไปเปิดสูตรลับทุกขั้นตอนดูแล้วรับรองว่าเปิดขายหน้าบ้านได้เลยค่ะ
ไปทำความรู้จักกับเต๊ะปังเจรดากันเลย
ที่นี่เนี่ยเขาเด็ดเรื่องหมูสะเต๊ะที่ส่งต่อมาจากรุ่นคุณแม่นานกว่า สามสิบ ปีแล้วล่ะครับ
กับสูตรขั้นตอนการย่างแบบเตาถ่าน
และการเคี่ยวน้ำจิ้มที่ใช้เตาถ่าน
ต้องบอกว่าเป็นสูตรโบราณที่หาทานได้ยากจริงเลยล่ะครับ
เพราะว่าวันหนึ่งขายแค่หนึ่งพันไม้
ชั่วโมงเนี่ยก็หมดแล้วล่ะครับ
เอาเป็นว่าวันนี้ให้น้องใบตองบุกไปขอเคล็ดลับเศรษฐีป้ายแดงกันเลยครับ
เต๊ะปังเจรัตดาทำไมถึงใช้ชื่อนี้อะคะ
พี่อยากให้มันแบบว่าเรียกง่ายค่ะมันกระชับ
กันว่าที่เนี่ยสามชั่วโมงขายหมดจริงไหมคะ จริงเหรอแล้ววันละกี่ไม้อะจริงค่ะ
ก็เต็มที่คือพันถึงสองพันไม้ ก็คือมีพันถึงสองพันไม้เท่านั้นสามชั่วโมงหมดแล้วหมดเลย

สุดยอดขายมาสามสิบปีแล้วเหรอคะ

คือสามสิบปีนี่เป็นสูตรมาจากไหนคะ

คุณแม่ของพี่รัฐดาอีกทีหนึ่งแปลว่าคือขายอยู่ตรงนี้เลยไหมคะ?

แล้วหมูสะเต๊ะหมักเองไหม

ไม้ขนาดเนี้ยเน้นเลยนะ

ขนาดนี้หอมขนาดนี้แล้ว

บอกสูตรเด็ดเคล็ดลับในการทำการหมักหมูสะเต๊ะให้หนูหน่อยได้ไหม

งั้นเดี๋ยวเราไปเปิดสูตรลับการหมักหมูสะเต๊ะกันค่ะ
แม่รีบขอสูตรกันเลยนะน้องใบตอง
ซึ่งก็ต้องขอบอกก่อนเลยครับว่า
เคล็ดลับของเจรัตดาเนี่ย
จะอยู่ที่การใช้น้ำส้มสายชู

ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาหาคำตอบกัน

หลังจากอีไม่อยู่แม่เขาก็จะเริ่มแบบ
เหมือนเหงาหรือคิดถึงหรืออะไรประมาณนี้นะคะ
แล้วก็อาการเขาก็จะเริ่มแย่ลงทรุดลง
แม่เขาหัวใจหยุดเต้นอยู่ที่ศูนย์ดูแลผู้ป่วย
แล้วเขาก็โทรแจ้งใช่ไหมคะเราก็รีบวิ่งไปเลย
พาเขาเข้าห้องฉุกเฉิน ก็คือปั๊มแม่ขึ้นมา เห็นแล้วเราก็เครียดเราก็สงสารแม่นะ ค่ะ
เพราะเขาต้องเจ็บต้องทรมาน

เรายังอยู่กับรายการเศรษฐีป้ายแดง
ซึ่งตอนนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลตุ๊ดจีนพอดี
หลายคนเนี่ยครับก็คงจะมองหาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เพื่อไหว้สักการะเสริมดวงชะตา
ปัดเป่าเคาะร้ายแก้ชงให้แคล้วคลาดปลอดภัยตลอดทั้งปี
เราเลยขอตามสินแสชัยไปกันที่วัดทิพย์วารี
ซึ่งที่นี่นะครับมีความเชื่อเกี่ยวกับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ที่จะช่วยขจัดเพศภัยต่างให้ประสบความสำเร็จได้
จะเป็นยังไงไปหาสินแสชัยกันเลยครับ
ผมจะพามาที่ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
มีความศักดิ์สิทธิ์เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาตินะครับ
เพราะว่าเขาเป็นตาน้ำเอาไปใช้ประโยชน์
เอามาประพรมเอามาอาบเป็นน้ำ

เพื่อไปปะพรมไล่เสนียดจันไรอะไรก็ได้
เพราะฉะนั้นบ่อน้ำเนี่ย ไม่มีที่สิ้นสุดในศาสตร์ฮวงจุ้ยจีน
เขาจึงมีบอกว่าน้ำไหลไม่มีที่สิ้นสุด
ก็คือเงินทองไหลมาไม่มีที่สิ้นสุด
เพราะฉะนั้นประชาชน มาที่วัดนี้นำน้ำ
เอาไปใช้กิจกรรมแล้วท่านก็จะสมหวังทุกประการครับ
และสิ่งหนึ่งที่อยู่คู่กับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ก็คือ
เทพเจ้ามังกรเขียว
ที่คอยปกปักรักษารวมถึงเสริมสร้างพลัง
ให้แก่ผู้ที่ศรัทธาเพิ่มภูมิความสำเร็จ
ให้กับกิจการต่างได้เป็นอย่างดี
ที่นี่ใครอยากรวยใครอยากปัง
ใครมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจทุกข์ใจหรือใครชง
ต้องมาไหว้เทพเจ้าพญางูเขียวหรือแชร์เหล่งเอี๊ยะ

เรียกว่าศักดิ์สิทธิ์จริงเลยนะครับ
แล้วแบบนี้วิธีการไหว้เทพมังกรเขียวต้องทำยังไงบ้างล่ะครับสินแสชัย
ทริคนี้นะครับการไหว้ของสดปกติแล้วของสดเนี่ย
จะไม่ค่อยมีใครรู้ว่าการบนบนยังไง
เช่นไก่ดิบเนื้อดิบปลาดิบกุ้งดิบและหมูดิบ
ท่านจะให้บริวารท่านให้หนุนนำช่วยเหลือเรา
หลังจากนั้นเราก็ต้องมาไหว้ขอบคุณด้วยของสดเช่นเดียวกัน
ท่านผู้ชมลองไปใช้ดู
อีกหนึ่งพิธีกรรมที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือ
การแก้ชงเสริมดวงชะตาซึ่งวิธีการจะต้องทำยังไง
ให้สินแสชัยช่วยบอกหน่อยครับ
ใช้กระดาษนะครับหนึ่งเสีย ที่ทางวัดเขาจัดเตรียมมาให้
เปิดขึ้นมาแผ่นที่สองปั๊บนะฮะเราก็ต้องมาลงชื่อนามสกุล
ลงเสร็จปุ๊บมาเขียนวันเดือนปีเกิดมาตั้งอธิษฐาน
บูชาองค์เทพเจ้าเขาจะเอ่ยนามเทพเจ้าแต่ละองค์ในนี้
เสร็จหลังจากนั้นสินแสจะแนะนำวิธีการปัดก็คือ
การถือกระดาษ ให้ถือลักษณะให้หงายขึ้น
อย่างนี้นะครับอันนี้จับที่สดือนะครับอันนี้ไว้ตรงนี้นะครับ
ปัดหนึ่ง ลง ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกคนจีนก็เดือนสองสองครั้ง
ประมาณเดือนมีนาซ้อนสองครั้ง เพราะนั้นก็จะกลายเป็น สิบสาม เดือน
เพราะนั้นการปัดต้องปัดสิบสามครั้ง ไว้ที่คิ้วปัดสอง ลง
ปัดครั้งที่สิบสามเนี่ยมันเป็นเดือนเพราะนั้นการปัดที่ทำต้องปัด
ลูดจากตัวลงไปสิบสามลง ครั้งสุดท้ายจะต้องปัดออกไปไกลๆเลยนะครับ
หลังจากนั้นก็เอากระดาษเนี่ยฝากเขาไว้ เพราะฉะนั้นที่นี่ทางวัดจะดูแลดวงชะตา
หรือมีการสวดมนต์ตลอดทั้งปีนะครับก็อันเป็นอันเสร็จพิธี

ได้เห็นวิธีการไหว้เทพมังกรเขียวเสริมพลังรวมถึงแก้ชงฝากดวงชะตา
ที่วัดทิพย์วารีกันไปเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ก็ถึงเวลา
ที่เราจะมาเปิดสูตรลับเต๊ะปังเจลัดดาหมูสะเต๊ะตำนานความอร่อยกว่าสามสิบปี
ที่ส่งต่อกันมาจากรุ่นแม่จนถึงรุ่นลูกซึ่งขั้นตอนการทำจะต้องพิถีพิถันขนาดไหน
ให้เจ๊ลัดดาช่วยสอนกันหน่อยครับ
หมูส่วนที่เราใช้เนี่ยค่ะเราใช้หมูส่วนไหนคะ
สันนอกค่ะคือมันจะนุ่มแล้วมันก็จะมันไม่เยอะมากค่ะ
วันหนึ่งเราใช้หมูทั้งหมดกี่กิโลได้คะสมมุติพันไม้อย่างเงี้ย

โอ้โหเยอะเหมือนกันเนอะวันหนึ่งแล้วคือเราก็ต้องหมักหมูไว้แบบนี้ทุกวัน

เริ่มการหมักเลยค่ะว่าวัตถุดิบมีอะไรบ้าง
ขมิ้นผงขมิ้นนะคะ

สุดท้ายนี่คือน้ำตาล

ตัวขมิ้นนี่คือจะเพิ่มสีสันนะคะไม่ให้มันซิดเกินไป
ก็คือจะเพิ่มกลิ่นให้เขาหอมนะคะ

นี่เป็นเคล็ดลับที่ทำให้หมูแบบ

หลังจากนั้นเราก็จะต้องมาเสียบไม้แล้วค่อยไปปิ้งใช่ไหมแม่

วิธีการคือเราต้องยังไงอะคะเราต้องแซงแทงแบบ

ค่อยๆเย็บไปให้มันถี่หน่อย
คือแม่แม่เสียบเองอยู่ไหมคะ
จ้างลูกน้องค่ะ หนึ่ง
ชั่วโมงนะคะ ผ่านไปแล้วนะคะหนึ่งไม้แรกก็ยังเป็นอย่างนี้
ก็คือเอาเป็นว่าหนูทำไม่ได้นะคะ
เพราะว่าวิธีการอาจจะต้องใช้แบบว่าการฝึกฝนด้วยเนาะพี่ระดาเนาะ
แล้วก็ประสบการณ์ที่ทำมานี่สามสิบปีอะ
เสียบกันมาแบบนี้นะคะยังไงถ้าใครสนใจอยากจะทำอะไรก็ลองฝึกฝนดูแล้วกันเนาะ
เรียนรู้ขั้นตอนทั้งการหมากการเสียบไม้ไปแล้วไปดูขั้นตอนของการปิ้งกันดีกว่าค่ะ
ก่อนที่เราจะลงไปปิ้งก็คือจุ่มอะไรจุ่มจุ่มกะทิค่ะเพิ่มความหอม
นั่นคือกะทิคือหัวกะทิ หัวกะทิใช่ไหม เป็นหัวกะทิ ต้มสุกให้มันเดือดค่ะแล้วถึงมาใช้ อ๋อ
นี่เป็นเทคนิคหนูทำอย่างนี้ใช่ไหม ระวังร้อนนะคะ อย่างนี้นะ
ค่ะ ปิ้งซอยนี้มันหอมไปถึงซอยหน้า หอมจริง เมื่อกี้หนูเดินเนี่ย หนูเดินตามกลิ่น หนูหาซอยไม่เจอ
ดมมาตลอดทาง แล้วเราใช้เวลายังไงคะ ค่ะ ก็สังเกตนิดนึงค่ะ
มันจะเริ่มเปลี่ยนสีค่ะ แล้วเราก็ค่อยพลิก ป๊าบอย่างนี้เหมือนจะเซียน โอ้ย
ย่างเต้าทานร้อนแบบนี้เนี่ยต้องเสิร์ฟคู่กับอาจารย์และน้ำจิ้มเด็ดสูตรลับของทางร้าน
นั่นก็คือน้ำจิ้มสะเต๊ะซึ่งวันนี้เจ๊ลัดดาก็ใจดี
ไม่แพ้กับเจ้าของร้านที่ไหนเลยล่ะครับเพราะเขาจะเปิดสูตรลับให้กับแฟนแฟนรายการเศรษฐีป้ายแดง
โดยที่ร้านจะใช้พริกแกงถึงสองชนิดด้วยกันทั้งพริกแกงเผ็ดและพริกแกงมัสมัน
นำพริกแกงทั้งสองชนิดลงไปผัดกับเครื่องเทศที่ประกอบไปด้วยกระเทียมผิวมะกรูดตะไคร้และข่า
จากนั้นใส่กะทิลงไปตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวรอให้ละลายใส่ถั่วป่นคนให้เข้ากัน
จนเป็นเนื้อเดียวใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีเราก็จะได้น้ำจิ้มสะเต๊ะที่สีสัน
น่ารับประทานแบบนี้แล้วล่ะครับ มาชิมกันดีกว่าค่ะ ต้องแบบปาด
ร่อยตัวหมูสะเต๊ะเขามีความนุ่มความหอมกะทิ
แล้วก็มีความหอมกลิ่นแบบปิ้งแบบเตาถ่านนะคะแล้วหมูเขานุ่มมาก
คือหมูสะเต๊ะว่าอร่อยแล้วอะน้ำจิ้มที่เนี่ยเด็ดมาก
คือเขาเป็นน้ำจิ้มถั่วที่เหมือนแบบผสมพริกแกงไปทั้งสองอย่าง
รสชาติจะแบบหวานมันแล้วก็มีกลิ่นหอมนิดนึง
แต่ถ้าเกิดว่าเลี่ยนก็ตัดเลี่ยนไปด้วยน้ำจิ้มอาจาดนี่เลยค่ะ
มันจะเป็นแบบว่าน้ำจิ้มแบบเหมือนน้ำส้มสายชูเปรี้ยวหวาน
แล้วก็กินกับแตงกวาแบบฉ่ำๆอะ หืม อร่อยอะ
อิ่มอร่อยกับเต๊ปังเจลัดดาเรียกว่าอร่อยเด็ดสมคำล่ำลือจริงๆเลยล่ะครับ
แต่ชีวิตเจรัตดากว่าจะมีวันนี้ได้
ต้องเจอมรสุมชีวิตที่ต้องดูแลคุณแม่สุดที่รัก
ป่วยติดเตียงมานานกว่าหนึ่งปีเต็ม
และสู้ชีวิตลำพังด้วยอาชีพที่เขารัก
และถูกส่งต่อมาจากคุณแม่นั่นก็คือแม่ค้าหมูสะเต๊ะนั่นเองล่ะครับ
แม่จ๋าหมูสะเต๊ะอร่อยมาก
หนูเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงขายดีและขายมายาวนานสามสิบปี
แต่จริงเส้นทางชีวิตมันก็ไม่ได้เรียบง่ายเสมอไปใช่ไหม
ก็เป็นสาวแกร่งคนนึงที่ออกไปทำงานนอกบ้านมาก่อน

ก็ทำเกี่ยวกับบัญชีค่ะ ประมาณ สิบ ปีค่ะ อืมแล้ว
แล้วตอนนั้นคือเราขายหมู สะเต๊ะหรือยัง? ก็
คือให้แม่กับอีเขาดูแลกิจการไปก่อนค่ะ
หาเงินสองทางก็ดูแลกันไป
แล้วจุดไหนที่ทำให้เราเนี่ยกลับมาที่บ้าน
ก็พอดีแม่กับอีเขาเริ่มไม่ไหวค่ะเขามีโรคประจำตัวค่ะ ค่ะ

หลังจากทำงานบัญชีได้สิบปีเจรัตดาก็ต้องกลับมาดูแลร้านหมูสะเต๊ะต่อ
เพราะอาอีป่วยเป็นโรคเบาหวานกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง
ซึ่งทำให้คุณแม่ไม่มีเวลาในการทำหมูสะเต๊ะขาย
จึงทำให้เจรัตดาตัดสินใจกลับมาทำงานที่บ้าน
เพื่อดูแลคนในบ้านและร้านหมูสะเต๊ะนั่นเองล่ะครับ

คือเขาจะมีแผลกดทับค่ะแล้วก็แบบขาเขาจะไม่มีแรง

เออทำทุกอย่าง
นี่คือหน้าที่คุณแม่ อาอีฟรักษาตัวอยู่นานแค่ไหน ค่ะ ประมาณสามปีค่ะ
หลังจากอีไม่อยู่แม่เขาก็จะเริ่มแบบเหมือนเหงาหรือคิดถึงหรืออะไรประมาณนี้นะคะ
แล้วก็อาการเขาก็จะเริ่มแย่ลงทรุดลง ด้วยมีโรคประจำตัวด้วยค่ะเบาหวาน
เมื่ออาอีสุดที่รักจากไปเจรัตดาก็เจอมรสุมชีวิตอีกครั้ง
เพราะคุณแม่ก็มีโรคประจำตัวเป็นเบาหวานและเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดถึงสามครั้ง
นั่นก็คือคุณแม่ตกบันไดจนทำให้ต้องรักษาตัวเป็นผู้ป่วยติดเตียงอีกครั้งนั่นเองล่ะครับ
แล้วคุณแม่มีอาการอะไรออกมายังไงบ้าง
คืออันนี้หลังจากอาอีเสียไปนานไหมคะ
ก็น่าจะประมาณอืมสามสี่เดือนค่ะอันนี้เลยต้องคอยประกบแกละ
ด้วยความที่แกอายุเยอะด้วยใช่ไหมแล้วก็เป็นเบาหวานก็จะทำให้ขาไม่มีเรี่ยวมีแรงเท่าไหร่ ค่ะ
หลังจากมีแผลเขาจะเริ่มติดป่วยติดเตียง แผลล่าสุดที่เขาทำให้เขาแบบต้องถึงขั้นเสียชีวิตก็คือจะเกิดจากตัวยากันยุงที่พี่จุดให้เขา

ที่ขาเขาอะไปโดนจากแผลแบบเล็กๆมันขยายเป็นลุกลามแบบใหญ่มากจนถึงขั้นแบบหมอจะให้ตัดขาเลย
แล้วตอนนั้นความรู้สึก ของพี่รัต ดาคือ อ๋อ พี่ พี่ก็

ษาแม่เต็มที่อะค่ะเราก็ต้องย้ายไปเอกชนต้องยอมเสียเงิน
มากขึ้น แปลว่าค่าใช้จ่ายเราก็ต้องเพิ่มอะพี่ระดา ใช่
กับเราไหมระหว่างตอนที่ท่านรักษาตัวอยู่ ก็จริงๆท่านเป็นคนอารมณ์ดีนะคะ
ค่ะ อืม เคยแบบ ก็เขาเป็นคนแบบเข้มแข็งด้วยค่ะ ก็จะคุยเล่นกันแบบปก
กติก็จะไม่ไม่ ค่ะ อ๋อ คือระหว่างนั้นน่ะพี่รัตดาก็เที่ยวไปเที่ยวมาดูแลคุณแม่
ขายของไปด้วย แต่ว่ามันก็มีแบบอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับพี่รัตดาเองด้วย
ใช่ค่ะพอดีจะขี่ไปซื้อของให้เขาทานแล้วรถมันล้ม มือหัก
แต่เราก็ต้องแบบดูแลแม่ ใช่ค่ะ เข้าเฝือกเลยไหม เป็นช่วงที่เรารู้สึกว่าแบบ
มันหนักไหมตอนนั้น หนักที่สุด ที่เคยเจอมาในชีวิต หนักมาก ที่สุดค่ะ ใช่ค่ะ
เหนื่อยไหมพี่ระดาตอนนั้นรู้สึกไหม มันมันก็เหนื่อยค่ะแต่มันท้อไม่ได้เพราะแบบ
เราต้องทำเพื่อคนที่เรารักไงฮะ เรามีแบบเหนื่อยถึงขั้นแบบแอบร้องไห้
อะไรอย่างงี้บ้างไหม อื ม อ๋อ ก็นิดหน่อยค่ะ มีท้อ บ้างอะไรบ้างค่ะ เหมือนเราเป็นต้นเหตุด้วยแหละ
เราเลยพยายามแบบช่วยเขาเต็มที่แหละ ทำไมทำไมพี่ระดาถึงคิดว่าเราตัวเองเป็นต้นเห
เพราะเราเป็นคนจุดยากันยุงให้แม่วางใกล้เกินไปไงเราเหมือนประมาทอย่างนี้ค่ะ
ก็คือ หนูว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากอุบัติเหตุแหละมันไม่ไม่ไม่มีใครตั้งใจให้มันเกิดขึ้นหรอก
ก็ไม่อยากให้พี่รัดดาแบบว่าโทษว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นเพราะเราอะไรอย่างนี้
แต่หนูเชื่อว่าพี่รัตดาก็ดูแลคุณแม่อย่างเต็มที่ที่สุดเท่าที่ทำได้แล้ว
รักษาตัวอยู่นานไหมคะคุณแม่ แล้วตอนวาระสุดท้ายของท่านคือ เกือบปีค่ะ
ก็คือเหมือนแม่เขาหัวใจหยุดเต้นอยู่ที่ศูนย์ดูแลผู้ป่วย
แล้วเขาก็โทรแจ้งใช่ไหมคะเราก็รีบวิ่งไปเลยพาเขาเข้าห้องฉุกเฉิน
ค่ะ ก็คือปั๊มแม่ขึ้นมา
คือเหมือนขาดออกซิเจนไปประมาณ สี่ถึงห้า นาทีแล้ว

คราวนี้เขาก็ต้องสอดใส่ท่ออะไรให้แม่ซึ่ง

เห็นแล้วเราก็เครียดเราก็สงสารแม่นะ
เพราะเขาต้องเจ็บต้องทรมาน
แล้วตอนที่ คุณหมอโทรมาแจ้ง
นี่คือ พี่รัตดาอยู่ด้วยกับคุณแม่ไหมคะ?
ไม่ได้อยู่ค่ะ เพราะว่าเขาไปตอนตีห้า เรา

มีอะไรได้พูดกับคุณแม่ก่อนไหม?
ยังไม่ทันได้พูดอะไรกันเลยค่ะ ค่ะ
ถ้าวันนี้บอกอะไรกับคุณแม่ได้
พี่ระดาอยากจะบอกคุณแม่ว่าอะไร

ขอบคุณที่เขาให้เราเกิดมา

แล้วสำหรับอาชีพที่เรามีอยู่เนี่ย

ก็เหมือนเป็นสมบัติที่แม่ทิ้ง ไว้ให้เราไหม ค่ะ
มรดกตกทอดให้เราสืบต่อไปค่ะ
อยากให้พี่ระดาแบบฝากถึงคนดูหน่อย

ก็อยากจะให้กำลังใจทุกคนนะคะ

นึกถึงคนที่เรารักให้เรามีกำลังใจทำเพื่อเขาต่อไปอะค่ะ ค่ะ
กว่าจะประสบความสำเร็จได้อย่างวันนี้
ก็ต้องผ่านเรื่องราวมาไม่ใช่น้อยเลยล่ะครับ
ได้ว่าได้ข้อคิดกันไปแบบเต็ม
ตอนเนี้ย เหมือนผิงไฟเลยอะ จ้ะ
อย่างนี้ทำเซียนเหมือนเรียนมาแต่ได้แค่สามไม้เต็มมือ
หมดไปสองไม้แล้วจ้า